เรื่องนี้ค่ะก็เป็นเรื่องเศร้าที่พ่อแม่ตอนนี้กำลังทวงถามความยุติธรรมนะคะ
สำหรับน้องม่อนน้องม่อนเนี่ยเรียนอยู่ชั้นปวชปีสามที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อีกสามเดือนจะเรียนจบแล้วคุณกาย แล้วเขาก็มีงานเข้าค่ายปัจฉิมนิเทศกันค่ะ
ปรากฏว่าน้องม่อนเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตระหว่างที่ไปเข้าค่ายนี้นะคะ
พ่อกับแม่ของน้องม่อนซึ่งเป็นเจ้าของเพจไมกี้จอมป่วน
หลายท่านก็คงจะได้ไปติดตามนะคะเป็นเพจน่ารักนะคะของครอบครัวกับสุนัขนะคะ
ปรากฏว่าน้องม่อนซึ่งเป็นลูกชายของเพจนี้มาจบชีวิต
คุณพ่อบอกว่าลูกเรียนเก่งได้ สี่จุดศูนย์ ด้วยค่ะ
แต่ว่าต้องมาจบชีวิตอย่างน่าเสียดายค่ะ ครับผมมาแล้วครับ ไม่อยู่แล้วลูก ไปแล้วลูกพี่ครับมา คิดถึงพี่ครับไหม อ่า

ไมกี้นะคะใครที่ติดตามเพจนี้ก็จะรู้จัก
เจ้าสุนัขตัวนี้ค่ะก็เป็นสุนัขของครอบครัว
คือเขาเลี้ยงสุนัขแบบครอบครัวแล้วน้องม่อนเนี่ยก็คือ
ม่อนก็คือเป็นลูกชายของครอบครัวนี้
ไมกี้ก็เหมือนเป็นน้องชายของครอบครัวนี่แหละ
ก็พามาล่ำลาน้องม่อนเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะคะ
ก็วนเวียนอยู่ใกล้ร่างของน้องม่อนด้วยความอาลัยนะคะ
ส่วนพ่อเนี่ยร้องไห้กอดญาติญาติด้วยความเสียใจ
ยังทำใจไม่ได้นะคะกับการจากไปของลูกชายค่ะ
นายอานนท์ซึ่งเป็นพ่อเนี่ยนะคะบอกไม่คิดเลยว่า

นิเทศจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เจอกัน

เจ้าไมกี้สุนัขเนี่ยค่ะวิ่งเห่ารอบบ้านเสียงดังเลย
แล้วหลังจากนั้นก็มีคนมาแจ้งข่าวว่าน้องม่อนเสียชีวิตแล้ว
ซึ่งค่ายนี้นะคะมีนักศึกษาประมาณ สี่สิบห้าสิบ คน
มีเจ้าหน้าที่ดูแลประมาณสี่ห้าคน
เพื่อนน้องม่อนเล่าว่าครูฝึกห้าคน

พานักศึกษาประมาณห้าสิบคนไปเล่นน้ำตก
หลังจากจบกิจกรรมวันสุดท้ายครูฝึกให้เด็กไปล้างตัว
จุดที่น้องม่อนจมน้ำมีคนเสียชีวิตบ่อยมาก

ว่าตรงที่ครูฝึกให้ลงลึกหรือเปล่า
เพราะว่าไม่มีใครแจ้งเตือนนะคะ พ่อบอกว่าน้องม่อนว่ายน้ำไม่เป็นอยู่แล้ว
ถ้าน้องม่อนรู้ว่าตรงนั้นน้ำลึกก็คงไม่ลงไป
ทีนี้พอน้องม่อนลงไปปรากฏว่าใต้น้ำลื่นแล้วก็ลึกด้วย
ก็เลยทำให้น้องเนี่ยจมน้ำนะคะซึ่งเพื่อนตะโกนขอความช่วยเหลือจากครูฝึก
แต่มีรายงานจากเพื่อนบอกว่าครูฝึกตะคอกกลับว่าอย่าไปเล่น
ก็คือไม่เชื่อว่ามีการจมน้ำเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ได้มาช่วยเหลือนะคะ
หลังเกิดเหตุหัวหน้าครูฝึกมาเคารพศพแล้วก็เล่าเหตุการณ์
ซึ่ง พ่อบอกว่าเป็นคนละเรื่องกับที่เพื่อนน้องม่อนอ้างว่าคือ
เล่าเลยครูฝึกอ้างว่าได้เป่านกหวีดเตือนแล้ว
แล้วครูฝึกเนี่ยก็เป็นคนช่วยน้องม่อนขึ้นมาเอง สี่จุดศูนย์ศูนย์ ครูฝึกที่อยู่ในเหตุการณ์เขามาเล่าให้ฟังนะครับแต่ก็ไม่รู้จริงไม่จริงแต่เขาเล่าให้ฟังว่า ให้น้องลง
ไปล้างตัว แล้วน้องพัดล่วงไปเหมือนเหวครับซึ่งตรงนั้นมันเป็นที่อันตรายอยู่แล้วมันไม่น่าไปลงครับเพราะว่ามันเพิ่งมีคนเพิ่งเสียชีวิตไปทำไมประมาทปล่อยให้น้องลงไปซึ่งน้องว่ายน้ำไม่เป็นนะพี่
เด็กว่ายน้ำไม่เป็นนะพี่แล้วคิดดูลงลงไปตรงที่มันเสี่ยง ลักษณะตรงนั้นมันเป็นยังไงนะเพราะเป็นเหว เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนเหวถ้าล่วงไปตรงนี้คือมันก็เป็นเหวเลย
คือมันจมน้ำอะครับ เขาก็พยายามจะจับมือดึงน้อง
แต่เขาช่วยไม่ได้เขาพูดอย่างนี้นะครับตามที่เขาพูดครูฝึก

ประธาน ฝ่ายบริหารของสถานศึกษาบอกว่าจะรับผิดชอบและเยียวยา
แล้วตอนนี้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนหาข้อเท็จจริงแล้วค่ะ
ขณะที่ทางครอบครัวยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะว่าน้องม่อนเนี่ยทางครอบครัวบอกว่า
ควรจะมีอนาคตอีกไกลเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นนักศึกษาดีเด่น
เรียนเก่งได้เกรด สี่จุดศูนย์ นะคะคุณกาย
อีกสามเดือนจะจบแล้วปีหน้าจะเข้ามหาวิทยาลัย
แต่สุดท้ายต้องมาจบชีวิตเพราะความประมาทของครูฝึกนะคะ
น้องม่อนอายุ สิบแปด ปีนะคะชื่อว่านายปณิธาน
เรียนปวชปีสามสาขาคอมพิวเตอร์
สถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
สำหรับพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพของน้องม่อน
ก็จะมีไปจนถึงวันเสาร์และชาปนกิจวันอาทิตย์นะคะ
ที่วัดไผลล้อมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่

ครับคุณผู้ชมครับไปดูคลิปเหตุการณ์
ขณะที่น้องม่อนเนี่ยคือกำลังจมน้ำนะครับ
ชูมือขอความช่วยเหลือ
กลุ่มเพื่อนบางส่วนก็พยายามจะช่วยนะครับ
ในข่าวบอกว่าคือต่อตัวช่วยเหลือนะฮะ
แต่ว่าสุดท้ายไม่สำเร็จนะครับ
น้อง ม่อนก็จมน้ำอย่างที่ปรากฏในข่าวไปครับ ค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่เป็นคลิปเหตุการณ์ในช่วงเย็นของวันที่

ขณะที่ เป็นช่วงนาทีที่เกิดเหตุนะ

มือขอความช่วยเหลือครับกลุ่มเพื่อนบางส่วนกำลังร่วมกัน
ต่อตัวช่วยเหลือแต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จนะครับน้องม่อนก็จมน้ำ
เสียชีวิตอย่างที่ปรากฏเป็นข่าวกันไปด้านบนก็จะสังเกตเห็น
นะฮะว่ามีครูฝึกและนักศึกษาบางส่วนนั้นยืนอยู่ด้วยนะฮะ
คุณสายพินอุดมศิลป์ครับอายุห้าสิบแปดปีพาไปดูจุดตกน้ำ
ครับอยู่นอกค่ายห่างออกไปประมาณห้าสิบเมตรน้องม่อนเนี่ยไป
กับวิทยากรของทางโรงเรียนจัดหามา แล้วก็มีนักเรียนอีก
หลายคนเขามีการชี้แจงนะครับคุณสายพินบอกว่าค่ายเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
กับหลักสูตรที่ว่านี้ของโรงเรียนเลยโรงเรียนก็คือมาใช้สถานที่ในการจัดกิจกรรม
แล้วก็ให้ค่ายดูแลเรื่องอาหารเท่านั้นเองเท่าที่ทราบนั้นเด็กลงไปล้างตัว
ตรงนั้นมีจุดลึกน้องน่าจะลื่นลงไปก็อยากจะชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ที่เสียหายมากๆเลยคือตัวค่ายฮะแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียของครอบครัว
ยืนยันอุบัติเหตุครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นภายในค่ายนะครับ
มีอาจารย์อีกท่านหนึ่งชี้แจงบอกว่า สาเหตุที่แจ้งครอบครัวน้องม่อนล่าช้าเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ตกใจครับคุณผู้ชม แล้วก็สติแตกด้วยครับไม่คิดว่าน้องนั้นจะตายนะครับ
ทางโรงเรียนไม่มีใคร อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้แต่ก็รู้สึกโล่งอก ที่น้องนั้น
ไม่ได้อยู่ประจำห้องเรียนที่ตัวเองรับผิดชอบขณะนี้ทางโรงเรียนถูกโจมตีเยอะมากนะฮะ
วิงวอน นักเรียนนะครับงดลงรูปบนโซเชียลนะครับโรงเรียนเนี่ยปิดการสอนไปเวลาสองวันครับ
คุณผู้ชมครับที่พาไปฟังเสียงนี่คือท่านนี้คือคุณสายพินนะซึ่งเป็นตัวแทนจากค่ายนะครับ
ความเห็นของอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะที่ชี้แจงนะครับว่าตอนนั้นที่เรื่องของการแจ้งครอบครัวล่าช้าใช่ไหมครับ

ก็โพสต์โหสุดสะเทือนใจเลยครับ

ก็เหมือนกับเป็นน้องคนเล็กของบ้านเหมือนที่พี่เต้นบอกนะ ค่ะ
เข้ามาอยู่ใกล้กับร่าง ไร้วิญญาณของน้องนะครับ
ครอบครัวก็ต้องการครับเรื่องของความเป็นธรรมให้กับลูกชาย นะครับ
ถึงแม้ว่าเกิดเหตุสลดขึ้นแต่ก็ต้องการความเป็นธรรมนะ ค่ะ
รู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ ไม่ ยุติธรรมกับ เด็กคนหนึ่งที่แบบมีอนาคตนะฮะ โอ้โห ด้วยภาพนี้นะคะ
เวลาเขาโพสต์ก็จะเรียกรอยยิ้มสร้างความอบอุ่น
รู้สึกรู้สึกอบอุ่นใจทุกครั้งแต่ว่าในโพสต์ล่าสุด